นี่เรื่องที่สะเทือนวงการศรีกากี
เมื่อช่วงนี้เป็นช่วงของการโยกย้าย
และทีนี้มีนายตำรวจระดับสารวัตรยศนายพันธุ์เนี่ย
โพสต์ใบลาออกและเขียนไว้แบบนี้เป็นวลีเด็ดเลยนะ
จะอยู่ไปทำไมอยู่ไปก็ไม่เจริญ
นี่แหละเป็นประโยคสะเทือนวงการศรีกากีเลยนะ
ใช่นะครับดังนั้นเรามาวิเคราะห์เรื่องนี้กัน
รับฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ขอคุยเรื่องการปฏิรูป ตำรวจอีกทีหนึ่งเถอะ ไม่ได้เอามา
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็น ที่ มีหลายคัน
มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ
ข่าวที่คุณบุ๊กยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่เนี่ย
อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามว่า
ถ้าปฏิรูปตำรวจแล้วเนี่ย
ข่าวโยกย้ายแต่งตั้งที่ไม่เป็นธรรมอย่างนี้
ยังจะมีอยู่ต่อไปหรือไม่

โดยเฉพาะการปฏิรูปการโยกย้ายแต่งตั้งการขายตำแหน่ง

จนเป็นข่าวสะท้อนออกมาเป็นระยะระยะมาทุกยุค

สารวัตรตะบาแตกปมโยกย้าย
โพสต์ระบายยื่นหนังสือลาออกแล้ว
อยู่ไปก็ไม่เจริญ
นี่เป็นโพสต์จากพันตำรวจโทบุรีอมรพิชิต
สารวัตรอำนวยการสภ.กลับใหญ่ราชบุรี
ที่ถูกย้ายไปอยู่ไกลบ้าน

ก็มีสารวัตรอีกคนนึง

ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เราจะขอคุยกับ
เลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
พันตำรวจเอกวิรุธสวัสดิ์สิริสวัสดิบุตร

สายหลุดนะฮะคือของในรายของ พันตำรวจโทบุรีอมรพิชิต
ท่านโพสต์บอกว่า สงสารคนทำงานที่ผิดหวัง กับการแต่งตั้ง
คนที่โดนย้ายไปไกลบ้านมีทุกปีไม่ว่ายุคไหน
ทำปากดีพูดนโยบายสวยหรูเลอเลิศ
ไหนจะลูกเมียพ่อแม่แก่ชราที่ต้องดูแลชีวิตปกติต้องเปลี่ยนไป

ครอบครัว คนทำงานไม่เจริญ คนเจริญไม่ทำงาน
นี่มันอาชีพอะไรกันครับก็ลาออกสิครับ
นี่เป็นเรื่องที่ผมบอกว่ามันสะท้อนปัญหามาทุกปี
เราจะคุยเรื่องนี้กับเลขาธิการสถาบัน
เพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
พันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรครับสวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ

ครับเราควรจะทำใจยังไงเพราะว่า
เขาบอกว่าในระบบราชการโดยเฉพาะตำรวจเนี่ย
ต้องยอมรับสิว่าตำรวจเนี่ยถูกโยกย้ายจากโน่นไปนี่ได้
เพื่อการบริหารจัดการกำลังพล
ถ้าโยกย้ายไปอยู่โน่นไปอยู่นี่ก็ไม่ได้แล้วมันจะยุ่ง
แต่ว่าคนอีกเยอะที่บอกโอ้โหย้ายกันกระเด็นกระดอนแบบนี้เนี่ย
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ย
คนควรจะทำใจกับเรื่องนี้ยังไง
คำพูดพวกนี้นะฮะเป็นคำพูดของผู้บังคับบัญชาเร็วนะฮะ
พูดตรงเลยนะครับ ครับ

ที่พูดมาว่าเป็นตำรวจเนี่ยนะฮะสั่งให้ไปอยู่ที่ไหนก็ต้องอยู่ได้อย่างเงี้ยนะครับ
มันเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องนะฮะแล้วสะท้อนถึงว่าตำรวจคนนั้นเนี่ย
ไม่ว่าจะมียศในพลชั้นใดก็ตามเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เคยผ่านการทำงานที่แท้จริงมานะครับ
เพราะอะไรที่ผมพูดเช่นนี้เพราะว่าตำรวจเนี่ย
ถ้าคุณเป็นชั้นในพลเนี่ยนะฮะจะเป็นผู้การจังหวัดไหนเนี่ยมันก็เป็นได้หมดนะครับนะฮะ ครับ ครับ
เพราะว่าสถานะเนี่ยคือการเป็นผู้บังคับการเนี่ยนะฮะหนึ่งรายได้ก็สูงนะครับ
ชั้นในพลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรองผู้จัดการไปอยู่ไหนก็จังหวัดใหญ่ๆนะฮะ
อยู่ได้หมดแหละเงินก็มีนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปเปรียบเทียบกับการย้ายตำรวจ
โดยเฉพาะล่างไม่ได้เลยอย่างสิ้นเชิง
โดยเฉพาะต่ำกว่าผู้กำกับลงไปเนี่ย นะครับเขาอยู่ไม่ได้ครับย้ายคนจากฉะเชิงเทราไปอยู่แม่ฮ่องสอนเนี่ยย้ายได้ยังไงมันวิปริตสุดๆเลยนะครับ ท่าน สุภาพ นะฮะแล้วทำลายขวัญและกำลังใจทั้งคนที่ถูกย้ายแล้วคนที่รับอืม
วิตทั้งของเขาแล้วก็ครอบครัวเลยนะครับท่านสุภาพ ครับนะฮะเพราะอะไร
เพราะว่าเมื่อย้ายไปแบบนี้นะฮะไม่ต้องพูดถึงการทำงานหรอกครับ
มันทำไม่ได้อยู่แล้วนะฮะนะครับเขาไม่คุ้นเคยภูมิประเทศ
ไม่เคยอยู่ไม่รู้จักผู้คนนะฮะครอบครัวก็อยู่ที่กรุงเทพ
อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับมนุษย์เราเนี่ยนะครับ
ครอบครัวอยู่ที่ไหนนะครับลูกเมียอยู่ที่ไหนนะฮะ
จิตใจก็อยู่ที่นั่นนะฮะนี่เป็นหลักนะครับ
เพราะฉะนั้นการย้ายแบบนี้แล้วมาพูดว่าเป็นตำรวจอยู่ที่ไหนก็ได้
เป็นคำพูดที่เลวร้ายแล้วก็เป็นคำลวงเป็นคำเท็จที่หลอก
ท่านนายกรรมตรีมาตลอดนะครับ อืมนะฮะเอ่อ
ตำรวจในสมัยโบราณเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ย
เขาจะไม่ย้ายกันแบบนี้ครับเขาจะย้ายในกรอบจังหวัดเป็นหลัก
ถ้าไม่ขอย้ายไปที่จังหวัดอื่นนะฮะด้วยเหตุผลส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่
ก็จะไม่มีการย้าย นะฮะ ไอ้ประเภทเหนือไปใต้ใต้ไปอีสานอีสาน
ไปภาคโน้นภาคนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใช่ไหมโดยหลัก ไม่ไม่มีครับ
ในอดีตยังไม่มีฮะมีระยะหลังเนี่ยนะครับ

มันไม่จริงอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็เสียหายทั้งต่อตัวเขา
ต่อประชาชนในพื้นที่นะครับเอ่อแล้วสาเหตุที่ย้ายเข้าไป
เช่นนี้อธิบายได้ไหมตอบได้ไหม
จริงเขาพูดเขาพูดได้ได้น่าฟังกว่านี้นะฮะ ว่า อาชีพอะไรเนี่ย ใช่ ไหม ฮะอาชีพ จุดจุด อาชีพ จุดจุดอะไรเนี่ยนะฮะเออมันมันสะท้อนถึงความคับแค้นใจสุดๆเลยนะครับ ครับ พูดอะ แรง กว่านี้ แรงกว่านี้ ฮะ ครับ
เพราะว่าการรับราชการตำรวจเนี่ยนอกจากคนดีนะฮะคนที่มีความประพฤติดี
มีความสัมพันธ์กับประชาชนในพื้นที่ดีเนี่ยไม่ได้เป็นหลักประกันว่าคุณจะไม่ถูกย้ายนะครับ
ถ้ามีคนต้องการเอาตำแหน่งนั้นคุณก็ถูกย้ายไปนะฮะเว้นแต่ว่าคุณจะไปวิ่งไปเต้นเพื่อขออยู่
ไปกราบไปกรานนะฮะไปจิ้มกล้องหาเงินไปส่งสวยถึงจะอยู่ได้ต่อ
มันมันอะไรกันมันอาชีพอะไรอาชีพมันไม่อยากจะพูดอะมันมันเป็นองค์กรอะไรมันบริหารกันยังไง
อันนี้เป็นถือว่าเป็นการลงโทษทางการปกครองได้ไหมคือ เอาละ ลงโทษแต่ว่า ย้าย
สมัยก่อนเนี่ยการย้ายข้าราชการไปอยู่ในถิ่นธุรกันดารเนี่ยเป็นการย้ายเพื่อการลงโทษ
แล้ว แล้วก็ตำรวจก็ทำกันมาอย่างนี้ข้าราชการปกครองสมัยก่อนนายอำเภอผู้ว่า
ถ้าทำผิดเขาก็ย้ายไปอยู่สามชายแดนมั่งไปอยู่แม่ฮ่องสอนมั่งไปอยู่ที่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
ตำรวจอยู่ในข่ายนี้ไหมย้ายย้ายเพื่อ ลงโทษ
มันไม่ควรจะมีหรอกครับการย้ายเพื่อลงโทษนะฮะเมื่อเขาทำผิดอะไรก็ลงโทษไปสิครับทางวินัย
ทางวินัยตำรวจก็มีมากมายหลายสถานนะฮะลงโทษได้อยู่แล้วนะครับ
ย้ายไปก็เท่ากับลงโทษตัวเขานะฮะไม่พอไปลงโทษประชาชนที่เขาไปอยู่ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาทำผิดอะไรต้องลงโทษฮะลงโทษให้ปรากฏ
แล้วก็ถ้าถึงขั้นไล่ออกปลดออกได้ก็ต้องทำไปไล่ออกปลดออกไปเลย
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ใช้วิธีการย้ายเตะโด่งแบบนี้ไม่ควรแล้ว
มันไม่ไม่ไม่ควรทำเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยการย้ายแบบนี้เป็นการย้ายคนดีๆด้วย
เพราะคนชั่วจะมาเอาตำแหน่งที่เขาอยู่อืมนะฮะผมใช้คำว่าคนชั่วเลยตำรวจชั่วเนี่ยนะฮะ
วิ่งเต้นมาเพราะเห็นตรงนี้น่าอยู่ตรงนี้เป็นทำเลทองอะไรต่างที่สื่อเรียกกันเนี่ยนะครับ
คนที่เขาไม่ได้มีความผิดอะไรก็ไปไปไหนก็ไปไปหาที่อยู่เอาเอง
มันเป็นองค์กรอะไรกันนะฮะมันบริหารกันแบบไหนท่านนายกโดนหลอกนะครับผม
ขอเรียนย้ำเลยครับว่าเป็นตำรวจต้องอยู่ที่ไหนก็ได้
โดยเฉพาะตำรวจผู้น้อยนะฮะตำรวจชั้นจ่าดาบอะไรอย่างนี้
เงินเดือนเขาก็ไม่เท่าไหร่แล้วการทำงานของตำรวจก็ต้องติดกับพื้นที่นะฮะ
ย้ายภายในจังหวัด หรือย้ายภายในกองบังคับการหรือย้ายภายในกองบัญชาการเนี่ยพอได้ไหม
ย้ายในต้องจังหวัดครับในกองบัญชาการก็ยังเดือดร้อนครับ
ย้ายจากยโสธรไปหนองบัวลำพูนี่ตั้งสองสามร้อยกิโลก็เดือดร้อนนะครับบางคนก็ลาออกเลยนะครับ
บางคนให้เขาไปเลื่อนตำแหน่งต่างจังหวัดที่ข้ามไปร้อยสองร้อยกิโลเขาก็ไม่ไป นะฮะ อืม อืม
ผมเนี่ยเคยเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจอยู่นานพอสมควรตั้งแปดปีนะฮะ
ผมรู้เลยว่าถ้าตำรวจคนใดที่เขาอยู่กับครอบครัวเขาเป็นคนในพื้นที่มีครอบครัวอยู่ที่นั่นลูกเมียอยู่ที่นั่นเนี่ย
เขาจะมีความสุขมากเงินเดือนก็เหลือนะฮะรวยด้วย ซ้ำไป แต่คน ที่แย่ก็คือจะมีสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ครับ อืม
ที่เป็นคนต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือต่างภูมิภาคนี่ยิ่งร้ายใหญ่เลยนะครับ นั่งเป็นลิงป่วยแบบทำงานทำการอะไรก็ไม่ได้
เดี๋ยวก็กลับบ้านเดี๋ยวก็กลับบ้านนะฮะดีไม่ดีเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำตายอีก
นะฮะแล้วมันจะเอาประสิทธิภาพจากที่ไหนกัน นะครับ ครับ เอาละ
ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะสอบถามพันตำรวจเอกวิรุธ ตอนนี้กรรมธิการวิสามัญพิจารณาพรบตำรวจ
เขาออกมาใหม่ครับเช่น ตำแหน่ง รองผบตรเนี่ย แต่ก่อนเนี้ยให้ขึ้นมาจากผู้ช่วย
หรือหัวหน้าเจร แล้วบอกว่าต้องมีการครองยศอยู่เท่านั้นเท่านี้ปี
ตำแหน่งผู้ช่วยย้ายมาจากผู้บัญชาการต้องครองยศเท่านั้นเท่านี้ปีของใหม่เนี่ย
เอาเฉพาะแค่ยศอย่างเดียว ครองยศมากี่ปี
เหตุผลอะไรต่างเนี่ยตัดออกหมด อันนี้ดีหรือไม่ดี
มันก็เป็นแผนของบางคนบางกลุ่มนะฮะที่จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องไปติดกับกรอบระยะเวลาการครองตำแหน่ง
นะฮะระยะเวลาการครองตำแหน่งในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีไว้เพื่อเป็นหลักประกันว่าให้คุณได้เรียนรู้ในตำแหน่งนั้นเนี่ย
ช่วงเวลาหนึ่งอย่างน้อยนะฮะหนึ่งปีสองปีสามปีนะครับจึงจะได้เลื่อนตำแหน่งนะครับ
แต่เขาก็ไปตัดออกการตัดออกเนี่ยผมพูดได้เลยว่ามีนัยยะนะฮะว่าจะกำลังจะปูทางให้บางคนนะฮะ
ได้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับโดยไม่ต้องไปติดกับกรอบระยะเวลา
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยไม่รู้เขาจะผ่านหรือเปล่า นะครับ ครับ สุดท้าย ตำแหน่งผบตร.
หลังจากที่พรบตำรวจใหม่ออกมาเนี่ย ตกลง คิดว่าใครจะตั้งผบตร.
นายก ยังมีอำนาจตั้งผบตร อยู่ไหมหรือไม่ใช่นายกแล้ว
เห็นว่าจะกลับไปให้นายกตั้งนะคืออย่างนี้ฮะสุภาพครับ
ก็คือว่าร่างพระราชบัญญัติตำรวจที่ฉบับอาจารย์มีชัยร่างเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เสนอต่อท่านนายกนะฮะนำเข้ากรมอเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่พอใช้ได้นะฮะเรื่องระบบการแต่งตั้งโยกย้าย
แต่ปรากฏว่ามันมีการส่งไปให้ตำรวจแห่งชาติตรวจสอบนะฮะ
ทบทวนพิจารณากลายเป็นร่างใหม่ขึ้นมาไอ้ร่างใหม่เนี่ย
มันไม่มีสาระอะไรเลยนะครับที่จะ ครองตำรวจที่ทำหน้าที่ด้วยความสุจริตนะครับครับ
ไม่มีเลยและตอนนี้ก็เพียงแต่อยู่ในชั้นกรรมธิการที่จะแก้ให้คืนไปตามร่างของอาจารย์มีชัย
ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าจะได้แค่ไหน เพราะว่าคนที่เป็นประธานก็เป็นพรรครัฐบาล
แล้วก็คนที่นั่งอยู่ก็รู้สึกจะเป็นรองนะฮะประธานกรรมธิการซึ่งเป็นตำรวจ
ซึ่งจริงเขาไม่ควรจะนั่งเป็นประธานกรรมธิการอาศัยว่าประธานนะฮะ
กรรมาธิการวิสามัญเนี่ยคือคุณวิรัตเนี่ยพ้นจากตำแหน่งไปด้วยนะฮะเหตุทางการเมืองด้วย
เรื่องเรื่องปัญหาปปชใช่ไหมฮะรองคนนี้ก็มานั่งทำหน้าที่นะครับ
มันก็เลยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าที่ควรนะฮะ
ครับเอาละเดี๋ยวเราเราค่อยตามกันเป็นระยะระยะ
เพราะว่าเรื่องตำรวจเนี่ยคนสนใจเยอะเกี่ยวข้องกับประชาชนเยอะ
ขอบคุณพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรครับขอบพระคุณท่านครับ

นี่คือเรื่องของวงการตำรวจที่ต้องตามคนสนใจเยอะครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับในขีดเส้น ใต้เมืองไทยนะครับ ค่ะ